ช่วงนี้จะขอพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณพระบรมมหาราชวังนะคะ
เพราะว่าสำนักพระราชวังเองก็ได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าไปลงนามแสดงความอาลัยแล้วก็ถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งแล้ว
ไปติดตามบรรยากาศกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
โดยประสบกนิกร หนึ่งร้อย คนชุดแรกนะคะ ได้เดินทางเข้าไปภายในศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งแต่ละคนต่างยึดมั่นที่จะทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
พสกนิกรชาวไทยชุดแรกของวันนี้กว่า หนึ่งร้อย คนได้เดินทางเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังแล้วตามลำดับ
ด้วยจำนวนของประสบกนิกรที่เดินทางมาเป็นจำนวนมากในวันนี้นะคะทำให้ขณะนี้แถวของประชาชนบริเวณถนนหน้าพระธาตุทอดยาวไปจนถึงถนนด้านในสนามหลวงแล้ว
ซึ่งประสบกนิกรที่เดินทางมายืนยันว่าจะยึดแนวพระราชดำรัสของพระองค์ในการดำเนินชีวิตค่ะ
ก็ต้องเข้มแข็งรักกันให้กำลังใจกันอย่างนี้ตลอดไปครับ
ไม่ใช่เฉพาะตอนนี้ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
แผ่นดินก็จะอยู่อย่างมีความสุขอย่างที่พ่อต้องการ
ด้านคณะ อาจารย์และ นักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรกว่า สามสิบ คนจะเป็นลูกที่ดีของพ่อ
ได้ร่วมกันนำดอกไม้ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งตั้งอยู่ในสนามหลวง
ก่อนจะช่วยกันเก็บขยะบริเวณโดยรอบ
เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยตัวแทนนักเรียนบอกว่าทุกคนสามารถทำดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าได้
และในฐานะนักเรียนจะตั้งใจเรียนหนังสือและเป็นเด็กดีของพ่อแม่
รวมถึงจะตั้งมั่นทำความดีเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดชีวิตค่ะ คนไทยทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ผมเข้าใจว่าทุก
แต่ผมเชื่อว่า ทุกคนจะสามารถสู้ต่อไปได้ครับ เพราะว่าพ่อหลวงของเรายังไงก็ยังอยู่กับเรา อยู่ในจิตใจของเรา แล้วก็อยู่ในจิตใจของคนไทยทุกๆคนครับ พวกเราก็อยากบอกว่า พวกเราทุกคน รักพ่อมากๆนะครับ รักที่สุดเท่าชีวิตของพวกผมเลย ถึงวันนี้พ่อหลวงของเรา จะได้สวรรคตแล้ว
ก็อยากให้เพื่อนๆนำหลักคำสอนของพ่อมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ
พ่อสอนพวกเรามา พ่อสอนที่ถูกต้องอย่างถูกต้องในการใช้ชีวิต
หลักใช้อย่างพอเพียง ก็อยากให้ทุกคนเก็บรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะคะตลอดช่วงเช้ามีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
และน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มานอนพักค้างคืนภายในสนามหลวง
และที่เดินทางมาต่อแถวเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ฝากย้ำเตือนประชาชนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ถึงประชาชนที่เดินทางมาพร้อมกับบุตรหลานและผู้สูงอายุ
ให้เขียนชื่อและนามสกุลรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ไว้ติดตัวกับเด็กและก็ผู้สูงอายุนะคะ
เพราะว่ามีการแจ้งพัดหลงและก็บุคคลศูนย์หาย
ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาจำนวนมากค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ